โอ้พี่วันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้สี่ร้อยกว่าตัวแล้วครับ
ผมสับจับเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีต่อตัวครับผม

ได้ สามสิบสาม วิ ถ้าตัวเล็กเร็วกว่านี้ครับ
สืบทอดมาจากคุณแม่อาม่านั่งเก็บอยู่ตรงเนี้ย
ยี่สิบกว่าปีแล้วดูกระป๋องใบนี้แล้วกัน
ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะดำเลยเนี่ย
แต่ขัง เพราะส่วนมากเราจะดูแลความเรียบร้อย
เพราะว่าของเราจะมีเด็กตักตามตำแหน่งเลย
เนี่ยส่วนเนี้ย สาวยังชอบเลยคุณเคยเห็นไหม
บางคนสงสารด้วยนะพี่ ซื้อตูดหน่อยไม่เอาไม่สาบออก
ผมก็ตกใจ ที่ไหนได้ฟาร์มอร่อยอยู่ตรงนิมิตสามเนี่ย
สุดยอดของความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
แต่จริงแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยกินเพราะว่ากลัวกลิ่นสาบ
แต่บางคนก็บอกว่าเหมือนไม่ได้กินกลิ่นไม่มีกลิ่นสาบ
เหมือนมันมันไม่ได้รสชาติ ต้มหม้อหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงกว่า
นะเพราะเรามีกรรมวิธีในการต้มเนี่ยเราจะถ่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา
ช่วงแรกหงายท้องเป็ดก่อนเที่ยวที่สองความความนิ่มเนี่ย
มันไม่ใช่อะไรเลยคือต้องใช้ความร้อนอย่างเดียว
ทำให้นิ่มทุกอย่างแม้แต่เหล็กโดนโดนไฟยังนิ่มได้
แล้วเป็ดเนี่ยโดนไฟไม่นิ่มได้ยังไง

น้ำพะโล้ทั้งสี่หม้อนี้ครับ

นะฮะตั้งแต่ดั้งเดิมหม้อนิดเดียวหม้อเล็กเล็ก
แล้วก็ขยายขึ้นมาเรื่อยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อย
สี่หม้อใน น้ำไม่เคยเปลี่ยนครับยิ่งนานยิ่งอร่อย โอ้ โหสงสัยเลยครับเฮีย

ไม่เคยทิ้งมากว่าหกสิบปีแล้วโอ้โห มันไม่เสียแล้วครับ ทิ้งไม่ได้ครับน้ำพะโล้ทิ้งไม่ได้ หัวเชื้อเนี่ย
เราเราต้มทุกวันน้ำพะโล้มันจะเป็นหม้อใหญ่ของเราเลย พอต้มเสร็จชุดแรกเสร็จปุ๊บชุดใหม่ ค่ะ
ลง เราก็ต้มต่อไป ร้อนอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่เคยเย็นเรียกว่าร้อนอยู่ตลอดเวลารสชาติที่ได้เป็น
ชาติสั่งสมมาหกสิบปี มันนัวๆอยู่เนี่ย
เลยครับ โอ้ยนี่ไงน้ำมันนัวนัว ถ้าเราต้มตลอดเวลาขนาดเนี้ยแล้วหม้อมันไม่แตกไม่รั่วไม่พังบ้างเหรอ คะเฮีย มีครับ เวลาหม้อรั่วเราเปลี่ยนเฉพาะ

ใช้ต่อแล้วเฮียมีกี่หม้อคะแบบนี้หม้อใหญ่สี่หม้อหม้อหนึ่งคือจุเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า

อันนี้มีห่อหมกด้วยใช่ไหมคะ ห่อหมกปลาช่อนแท้ค่ะค่ะกะทิสดๆเลยค่ะ จากสวนเลย กะทิสดนะคะขอบคุณมากเลย
คีบไปกินนะฮะ อืม

ห่อหมกปลาช่อนค่ะ อืม อืมแซ่บอร่อยไม่คาวเลยค่ะ
เพราะว่าฝั่งทางเราจะเป็นผู้ขาย
และทางชาวสวนเนี่ยจะเป็นผู้ผลิต
เฮียแกโม้ให้เราฟังว่าว่าห่อหมกเนี่ยทำสถิติใช่ไหมครับ

โอ้โหขายเกลี้ยง
เป็นพะโล้ของเฮียแกเนี่ยขายดิบขายดี
ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจในรสชาติแบบนี้
เรื่องราวไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าขายมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลย
สรุปแล้วท่านขายยังไงครับแล้วตอนนั้นเนี่ยมีต้นตำรับมาแบบไหนยังไงบ้างเอ่ย
เตี๋ยกับแม่เนี่ยก็เป็นคนจีนมาจากเมืองจีน

ก่อนก็ยังไม่ได้ขายเป็นเป็นกิจจัดลักษณะ
ตอนขายวันหนึ่งก็ไม่เกินสองสามตัวจะขายเป็นกะ
ตัวละหกบาทตัวละหกบาทตั้งแต่ผมเด็กเลยฮะ
แล้วถ้าเป็นกั๊กนี่คือยังไงครับขายกั๊กละสองบาทอ๋อ
สูตรล่ะคะเฮีย สูตรของเตี๋ยแม่เนี่ยสมัยก่อนยังไม่โอเค

พ่อแม่เนี่ยลูกเยอะลูกตั้งแปดคน
แล้วลูกก็ไม่มีงานไม่มีอะไรกัน

ลูกไม่มีกินต้องยืมต้องกู้เข้ามา
เพื่อให้ลูกเนี่ยอยู่ได้กินได้อะไรอย่างนี้

ตอนนั้นที่บอกว่าเฮียช่วยคุณแม่ค่ะ

ขอร้องเจ้าหนี้บอกว่าดอกอย่าคิด
แล้วขอผ่อนแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเราอาศัยขนเป็ด

เริ่มค้นฟ้าหาสูตรที่ว่ามันคงที่
เราทดลองค้นคว้าอยู่นานไหม

พี่ชายที่ว่าคนที่ชื่อในหนับเนี่ยเขาชอบทานเหล้า
เขาจะรู้ว่าแหล่งคนกินเหล้าคนกินเหล้านะอยู่จุดไหนจุดไหน
ผมก็เลยใช้ชื่อของเขาแหละหนับแปลว่านิ่ม

ก็เลยเอาชื่อของเขาน่ะไปเป็นโลโก้ของเราเลย

ก็ขายดีขนก็ขายได้
เห็นว่าพีคมากจนแบบลงหนังสือพิมพ์เลยเหรอคะ

เจ้าของคอลัมป์หน้าหกของไทยรัฐเนี่ยฮะ
ไทยรัฐเนี่ย ครับ รายการ

จู่ท่านก็ลงหนังสือพิมพ์ให้

จากร้านค้าในดอนหวาย มีไม่ถึงสิบร้านค้า
ทำให้ตลาดดอนหวายโด่งดังมาจนถึงวันนี้
พอจะจำได้ไหมบรรยากาศวันนั้น ตกใจเลยครับ ตกใจเอ๊ะเป็ดสาม ตกใจเลยเหรอ

ร้อยกว่าตัวเริ่มสองร้อยตัวโอ้โหดีใจน่าดูเลยครับ

ขายถล่มทลายเลย เขาเรียกว่าศาลเจียยังไงยังไงฮะเรื่อง นี้ ตอนนั้นเรื่อง ตรง นั้นมีศาล
ไทยกงเทพแห่งน้ำ เขาก็เล่าให้ฟัง แม่
แล้วไม่มีเลยแล้วเด็กเด็กที่นั่นจะว่ายน้ำเก่งทุกคน
ลูกแม่น้ำทุกคน นอกจากศาลแล้วเนี่ยซ้อยังมีขอพร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือให้ขายของดีด้วยที่ไหน

ถ้าเปรียบเป็นห่วงจุ้ยของตลาดน้ำดอย

ซอจะขอเชิญให้ทุกท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าแม่เสงเนียเพชรลังตึง

อันศักดิ์สิทธิ์ของเราของชาวตลาดน้ำดอนหวาย

ส่วนใหญ่จะขอพรเรื่องการค้า โชคลาภ
นี่แหละค่ะศาลเจียงไทยกงคือ

อยู่ตรงนี้เลยค่ะหน้าร้านเป็ดพะโล้ในหนับตลาดน้ำดอนหวายเลย
จุดนี้เลยค่ะรับทรัพย์อุ้มทรัพย์อย่างเดียวอิ่ม
แล้วก็โกยโกยเงินโกยทองเข้าเข้ากระเป๋าเยอะๆค่ะกระเป๋าเยอะๆ
ตอนนี้เรามาถึงวัดดอนหวายนะคะ

เราจะมากราบสการะองค์หลวงพ่อวิราเลิศกับหลวงพ่อวิสาหารนะคะ
หลวงพ่อวิไลเลิศนะซึ่งเป็นหลวงพ่อคู่บ้านคู่เมืองของตลาดดอนหวาย

จำฟาร์มได้ตั้งกับรัชกาลที่หนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าวาดรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองรูป
ศักดิ์สิทธิ์มากนะในการบนบนเกี่ยวกับได้ทุกอย่าง
บนประทัดกับละครลำแล้วก็ขนุน

ส่วนมากมีอะไรที่ว่าไม่สบายใจ
คุณแม่ก็จะเป็นคนมาบนมาขอพรขอพร
ตอนนี้เราจะมาไหว้พระเนธทองคำสวยงามนะ

มีที่มาคืองานวัดดอนหวายคืนแรกอะ

ใครยิ้มให้อัวไม่รู้แล้วตาไม่มีข้างนึงอะ

อ้าวหลวงพ่อตาท่านหลุด ตาฝาเนี่ยลูก

ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่หลายคู่ถูกเยอะค่ะ
แล้วแม่ก็ให้ช่างเนี่ย

พระแกก็แปลกใจว่าเรามาทาทำไม
ก็เป็นเพราะว่าแม่มีโชคมีลาบนะคะ

เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอโชคขอลาภท่านท่านก็ประทานให้
ตอนนี้นะคะเตี๋ยกับแม่ก็จะละมือนะ
ก็จะส่งต่อให้กับกล้วยส้ม

เดี๋ยวแม่ก็จะเดินทางไปท่องเที่ยว

สายบุญด้วยสายลำวงด้วย
จริงแล้วค่ะกล้วยกับส้มก็เกิดมาก็

จำความได้ก็ดึงขึนเป็ดถอนขนเป็ดแล้วค่ะ
แล้วก็นั่งรถกระบะไปกับเตี๋ยแม่ค่ะ
นั่งท้ายรถเพื่อที่จะไปขายเป็ดกระเทียมแม่ค่ะ

แต่แม่ส่งต่อเรื่องการศึกษาโดยส่งหนู
ค่ะเรียนปริญญาโทจากประเทศอังกฤษค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็กลับมาอาจารย์พิเศ เป็นอาจารย์พิเศษ

แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์
เราก็จะมาช่วยที่ร้านคุณพ่อนะคะ ค่ะ
หนูสองคนนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเตี่ยวางมือแล้ว

ให้เตี๋ยกับแม่ไปรำวงให้มีความสุข

เดี๋ยวหนูสองคนจะทำหน้าที่สารต่ออาชีพ

ทำให้ได้อย่างนี้ทำให้ได้เหมือนเตี๋ยเหมือนแม่

ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขความเจริญ

ลูกสาวผมต้องรวยเป็นพันเท่า

พูดนี่ทำได้ดีแน่นอน

โสดเต็มร้อยเลยค่ะไม่มีแฟน

คุณแผนนี่เมียห้าคนเลยนะจะบ้าเหรอ

เพราะว่าจริงเป็นร้านที่ร้านโปรดของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน
นี่อันนี้ไปก็อย่าลืมชื่อผมนะ
จำหน้าได้ ใช่ค่ะเนยด้วยนะคะ จำได้ จ้า
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะใครไปเที่ยวตลาดดอนหวาย

เป็ดพะโล้นายหนับของซอดาแล้วก็เฮียถุยด้วยนะคะ

บอกแบบนี้นะครับอยากจะฝากเอาไว้ในอ้อมอก
แม้ว่าจะเป็นลูกหลานที่ทำแล้วแต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิม
เห็นบอกว่าจะมีอีกสักคู่ถ้าคนนี้กล้วยส้ม
เข้ากันดีนะฮะ ครับผมก็อยากมีเหมือนกันครับอยากมีเหมือนกันครับ